คราวนี้ค่ะได้เวลาที่คนบันเทิงนะคะ จะได้เอาเสื้อผ้าหน้าหนาวมาสวมใส่กัน
บางทีก็ไม่ได้เป็นแฟชั่นแบบที่ใส่กันแต่ว่าเป็นแฟชั่นประยุกต์

กรุงเทพมหานครเมืองฟ้าอมรจะหนาวจับจิตชนิดหันหลังให้ฝักบัวกันเป็นแถวขนาดนี้ค่ะ
บรรดาคนบันเทิงก็เลยไม่พลาดที่จะหาชุดหรือพร็อพเก๋มาใส่ต้อนรับลมหนาว
พร้อมถ่ายภาพโพสต์ขึ้นอินสตาแกรม
เริ่มจากสาวคนนี้เลยนางเอกสาวจักรจันทร์อคัมซิรินะคะ
มาสายคิกขู่ก่อนเลยเจอลมหนาว
ใช่กลางกองถ่ายละครเรื่องลิขิตลิสยานะคะ
ซึ่งเธอก็รับบทเป็นตัวละครชื่อว่าซ่อนกลิ่น
แล้วก็บอกว่านี่แหละชุดสู้อากาศหนาวของซ่อนกลิ่นจ้า
ไปดูกันต่อที่นักแสดงสาวผู้จัดค่ะ

บอกว่าลีไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะว่า
จะได้ใช้ผ้าพันคอผืนนี้ที่เมืองไทยอากาศเย็นมาก ก็จริงอย่างที่สาวนาตาลีเขาบอกนะ
ที่เธอว่าเพราะดูจากรูปแล้วนะคะบวกกับสภาพอากาศปกติแล้ว
ไม่อยากจะเชื่อว่าผ้าพันคอที่มันฟรุ้งฟริ้งขนขนาดนี้เนี่ย เออ มาเต็ม
จะมาใช้ในกรุงเทพมหานครของเราค่ะ ใช่ค่ะไปที่นางร้ายหน้าสวยสุดเซ็กซี่กันบ้าง
โบวี่อัธมานะคะ ก็โพสต์รูปที่ใส่เสื้อโค้ทพร้อมขึ้นข้อความว่า
วันนี้ได้ใส่เสื้อโค้ทอยู่ในกทมค่ะ ขณะเดียวกันที่คุณแม่คนสวยค่ะ
เมเฟื่องอารมณ์มีการโพสต์รูปน้องมายูน่ารักมากค่ะ
จะหนาวอีกกี่วันคะมายูจะได้เตรียมชุดค่ะ
ก็น่ารักน่าเอ็นดูสุดแบบนี้นะคะไม่แปลกเลย
เรียกยอดไลค์ได้ถล่มทลายเช่นเดียวกันนะคะ
จริงแบบตัวจิ๋วมากแล้วใส่ชุดแล้วดูแบบ

และความที่อากาศเย็นอย่าเยือกขนาดนี้นะครับ

ได้เผื่อแผ่ความห่วงใยไปยังน้องสัตว์เลี้ยงแสนรักด้วย

ทนไม่ได้เลยที่จะเห็นเจ้าขาดิ้น

หนึ่งในสุนัขแสนรักนอนหนาวไม่ไหวแล้วเลยค่ะ
เสื้อมาใส่ให้แม้ว่าไซส์มันจะไม่ค่อยได้ก็ตาม
ดูแบ๊วจะเป็นบันนี่แล้วก็ดิ้นจริงนะคะเมื่อกี้
ดิ้นตามชื่อนะคะ นอกจากนั้นยังมีนางแบบสาวคุณเก๋ชลดา
ที่ไม่ลืมที่จะใส่ใจสุนัขแสนรักทั้ง สาม ตัว ปังปอนเปเปอร์ แล้วก็ปอมปอมนะคะ
จับใส่เสื้อกันอากาศหนาว พร้อมข้อความบรรยายใต้ภาพว่า
คนหนาวหมาก็หนาวนะ สมแล้วที่ได้รับฉายานางฟ้าของน้องหมานะคะ
เรียกได้ว่าแฟชั่นเซ็ตทั้งคนทั้งสัตว์นี่น่ารักน่าเอ็นดูไม่แพ้กันเลยนะคะ จะว่าไปวันนี้